ส่วนคนนี้ก็สวยแถมมีมงด้วยแล้ว

เอออาแมนด้าชาลิสาออฟ

ไม่หยุดคุณผู้ชมค่ะไม่หยุดท้าทายตัวเอง
ล่าสุดค่ะตัดสินใจยืมปากกาหน่อยสิ

เป็นนักแสดงหน้าใหม่แกะกล่องมาเลยจ้ะ
นอกจากมีมงแล้วมีสังกัดด้วยนะจ๊ะ

บอกว่าหลังจากนี้ด้าจะมีผลงานนะ
จ่อคิวถ่ายทำอีกสองเรื่องด้วยกันพี่
หลายคนอาจจะจดจำบทคุณแพงมา

นี่แหละค่ะแล้วเธอบอกว่าขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาด้วย
แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นศักยภาพในตัวเธอ
บอกว่าถ้ากองประกวดมีงานอะไรหลังจากนี้
แม้ว่าด้าจะไม่ได้เซ็นสัญญากับแม่ปุ้ยแล้ว

แล้วเห็นลูกด้าของเรานี่นะสวยปังขนาดนี้
จริตเวลาออกงานต่างไม่เคยหลุดนะคุณผู้ชม
เราก็เลยถามว่าด้าเอาจริงเวลาเธออยู่คนเดียว
เวลาอยู่กับตัวเองอยู่บ้านชิวติดสวยติดจริตนางงาม
นางเอกอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า
ไม่คุณแม่หนูก็เป็น ผู้หญิงทั่วไปอยู่ที่บ้านนอนบนโซฟาก็ไม่ได้นั่งหลังตรงหรอกแล้วก็เออเราก็ทั่วไป
บอกแล้วนะคะความเป็นนางงามมันอยู่ในสายเลือด

ฉันตื่นมาดิฉันก็รู้สึกเลยว่าสวย เอายังไง
รู้สึกว่าตัวเราสวยเราต้องตั้งโกในหัวสมองว่า

แล้วเราก็จะสวยทั้งวันแม้ว่าจะไม่มีใครชมเราเลยก็ตาม